ตามกันต่อมาร์คกับนัทรอปภสองคนนั่งทำงานอยู่ดี
ปรากฏนัดที่เดินกระวนกระวายเดินไปเดินมาเดินไปเดินมา
สุดท้ายเดินไปหยิบมีดแล้วเดินกลับมาแทงคอมาร์ค
ค่ะ ปักเข้าไปเลยนะคะ โอ้โหมาร์กนี่ต้องรีบดีดตัว ครับ
ขึ้นมาแล้วผลักนัดออกชุลมุนอยู่แวบนึงค่ะแล้วมาร์ค
ก็รีบหนีออกไปจนพ้นมุมกล้องวงจรปิดนัดตอนแรกเหมือน
จะไล่ตามไปแล้วก็เดินย้อนกลับมาใหม่นะคะนี่ดูจังหวะ
นี้พุ่งมาเสร็จปุ๊บนี่เงื้อแล้วปักเข้าไปเลยอะ มา ครับ
ก็ตกใจค่ะนี่ก็รีบสะบัดตัวให้หลุด นี่ มาร์กก็ยัง
งงอยู่แล้วม้าก็วิ่งหนีไปนะคะ นัดตอนแรกทำท่า
จะตามด้วยแต่สุดท้ายก็ไม่ตามกลับมาหยิบแก้วน้ำกลับ
มาหยิบกระเป๋าแล้วก็หนีไป ในมาร์คนะคะคนเจ็บค่ะ
คุณสารวุฒิก็ไปขอความช่วยเหลือจากคุณอธิวัฒน์สิริกังวานวงศ์

เขาก็พาคุณมาร์คไปให้ปากคำกับตำรวจสนสามเสน
นี่ค่ะ จะมีแผลที่หลังคออยู่เลยนะคะ
เขาก็จะคอยจับแผลที่ถูกแทงคออยู่นี่แหละเขาบอกว่า
นัทเนี่ยอายุสามสิบปีเป็นเพื่อนรอปภ.
คู่กะมาด้วยกันได้เดือนหนึ่งแล้ว
นัทก็เอามีดปอกผลไม้มาแทงที่คอด้านหลัง
แล้วก็ลากมีดลงมาด้านล่างด้วย
เขาบอกว่าโชคดีจริงที่มันไม่เข้าจุดสำคัญนะคะ
ไม่งั้นเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าจะมี
ชีวิตมานั่งเล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังแบบนี้ไหม
เขาบอกเขาต้องวิ่งหนีตายออกจากคอนโดนะคะ
แล้วก็พยายามโทรหาสายด่วน หนึ่งหกหกเก้า
คือจริงเขาพยายามจะโทรให้หนึ่งหกหกเก้ามารับแล้วล่ะ
แต่ด้วยความที่ถูกมีดปักเข้าที่คอโดนแทงเข้าหลังคอ

เลยรีบเรียกวินมอเตอร์ไซค์แล้วไปเองก่อนดีกว่า
เราก็ถามว่าเออทำงานด้วยกันมาเดือนนึงเนี่ย
คือ นัทเขาเป็นแบบนี้บ่อยไหม
เขาเมาหรือเปล่าหรือมีเรื่องอะไรที่ไม่ถูกใจกันอยู่แล้วไหม
มาร์คบอกผมไม่แน่ใจนะว่านัทเครียด

แต่ตลอดหนึ่งเดือนที่ทำงานด้วยกันก็ไม่เคยเห็นนัทเสพยาเสพติดเลย
แต่จะเห็นว่านัทมีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนอย่างนี้ประจำ
อยู่ไม่เป็นสุขเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่งพูดเดี๋ยวเดี๋ยวก็นั่งร้องเพลงคนเดียว
เอาจริงตลอดหนึ่งเดือนผมก็ระวังระวังหลังอยู่เหมือนกันว่า

ก็ไม่คิดว่าโดนจริงๆ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีประเด็นเรื่องที่ว่านัดมาทำงานสาย
ระหว่างทำงานยังมีการออกไปซื้อของนานมาก
ผมก็เลยบ่นไปว่าทำไมทำงานสายแล้วยังเดินออกไปซื้อของนานอีก
แล้วก็มีการโทรตามพอกลับมาถึงปุ๊บนัทก็นั่งพันยาเส้น
แต่ก่อนก่อเหตุก็ยังยิ้มหัวเราะคุยกันอยู่เลยนะ
อยู่อยู่เขาก็มาแทงผมแบบไม่ได้ตั้งตัวแล้วก็แทงซ้ำตั้งใจเหมือนจะแทงซ้ำด้วย

ก็คุยนะพี่เขาก็คุยนะก็คุยกัน
ตอนผมโดนแทงผมก็ยังคุยกับเขาอยู่เลยนะ
ใช่ครับแต่คือเขาเป็นแบบว่า บางทีก็เปิดฟังเพลงคุยคนเดียวมั่งอย่างนี้
คือผมผมระแวงเขาตลอดอยู่แล้วไง เวลาเขาเดินมาข้างหลัง

ประมาณนั้นพี่แต่บางวันเขาก็ถ้านิ่งเขาก็จะหลับไปเลยนะพี่
นั่งอยู่โต๊ะก็อยู่หลับแต่ตอนที่ผมโดนคือผมกำลังจะหลับแล้วอะไรอย่างนี้พี่
คือกำลังจะนั่งคุยโทรศัพท์แล้ว ตอนนี้เขา ผมถามเขาว่าทำอะไร

คืออาจจะเป็นพวกคำพูดพวกนี้พี่
ว่าเขาไปนานจังทำอะไรผมจะเข้าห้องน้ำพี่ทำอะไรเนี่ย
ทีมก็ได้คุยกันกับนายอุดมศิลป์นะครับ

หัวหน้างานไปเจอเข้าก็เลยนำมาฝาก

อะ ลูกชายพ่อที่เจ็บที่โดนแทงเนี่ยบอกไม่เคยเห็นนัดเสพยาใช่ไหม

นัทเนี่ยเสพทั้งยาบ้าเสพทั้งยาไอซ์
วันๆก็นั่งคุยคนเดียวตลอดเลยแล้วก็มีปัญหากับรปภด้วยกันก่อนหน้านี้ก็เลยถูกพักงานไป
แล้วก็ถูกย้ายให้ไปทำงานที่คอนโดที่เดียวกันกับมาร์คลูกพ่อนี่แหละ
สงสัยนัทคงไม่พอใจที่ถูกลูกพ่อบ่นเรื่องทำงานสาย

พ่ออยากให้ตำรวจรีบจับตัวนัทให้ได้นะนี่มาแทงลูกพ่อขนาดนี้เกือบตายอะ มีปัญหากับรอพอด้วยกันเนี่ยต่อย
ตีกันแล้วก็มีปัญหากับช่างฝ่ายอาคาร ก็ ทางนี้เขาเลยไม่เอาเลยไม่ เอาปุ๊บเขาก็เลยให้บริษัทก็เลยให้ให้พักงาน พักงานปุ๊บพอบริษัทให้พักงานปุ๊บเขาตกงานเขาก็เลยไปขอสายตรวจทำงานสายตรวจก็เลยให้ไปลงที่จุดเกิดเหตุสราวุธเล่าให้ฟังว่าเขามาสาย มาสายแล้วสราวุธก็เลยไล่ให้กลับไปก็ เลย อ๋อ ค่ะ อืม เขาคงไม่พอใจอะ

แบบชนิดไหนที่ว่าเสพยาอยู่ ก็เพิ่ง
ก็เป็นพวกยาบ้าหรือพวกไอซ์อะไรพวกนี้อยู่กับผมเนี่ย
เผลอเขาก็นั่งคุยคนเดียวร้องเพลงคนเดียวพูดคนเดียวอย่างนี้

เป็นห่วงครับกลัวโดนจุดสำคัญอะไรอย่างนี้ฮะตรงคออะไรอย่างนี้
เพราะว่าดูจากคลิปแล้วเขาย่องวนแล้วก็มาแทงเลย
จังหวะน้องก็ใส่เสื้อคุม เสื้อคุมมันก็เลยช่วยบรรเทาไปได้
รู้สึกไม่ดีครับรู้สึกว่าไม่น่าไม่น่าไม่น่าก่อเหตุแบบนี้
ถามว่าจับได้หรือยังใช่ไหมคะครับ
ยังค่ะ แต่ต้องบอกว่าตำรวจสนสามเสนทำงานเร็วนะคะ
รีบลงพื้นที่สอบถามพยานผู้เสียหาย
แล้วก็ไล่กล้องวงจรปิดอาคารทั้งหมดเพื่อแกะรอยเลย
ไปจนถึงห้องเช่าของในนัทแล้วนะคะอยู่ย่านบางซื่อนี่แหละ

ถามคนดูแลห้องเช่าก็บอกนัทไม่ได้กลับมาตั้งแต่เกิดเหตุเลย

คิดว่าในนัทน่าจะกบดานอยู่ไม่ไกลนี่แหละ
นายอธิวัฒน์ผู้ก่อตั้งเพจกล้าที่จะกล้าบอกว่า
หลังจากได้รับร้องเรียนจากคุณมาร์คแล้วเนี่ย
แล้วก็เห็นภาพจากกล้องวงจรปิดถือว่าพฤติกรรมอุกอาจมาก
เลยตัดสินใจรีบพาไปแจ้งความตำรวจสอนอสามเศษนะคะ
เบื้องต้นถามว่าพฤติกรรมแบบนี้เข้าข่ายข้อหาไหน

ส่วนจะเข้าไตรตรองไหมเนี่ย

เพราะว่าเอ๊ะแบบนี้คือพกมีดมาทำงานเนี่ย